พี่มิ้มพี่ก๊อฟก็ทักทายแบบเพลินๆเช่นกัน
วันนี้นะครับไปดูอาการคนกำลังจะหิวข้าว
หิวแบบไหนเป็นอย่างไรนั้น

ทิดเป้มาแล้วครับ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้าช่วยหุงช่วยหา
มนุษย์ครับมนุษย์ทราบไหมครับว่าตอนนี้แพนด้าหิวข้าว
มีใครอยู่ข้างนอกไหมครับผมหิวข้าวเอาข้าวมาส่งผมที
หนาวแบบนี้ปั้นข้าวเหนียวแล้วก็เอาไปปิ้งย่าง
ภาษาอีสานเรียกว่าข้าวจี่ครับพี่น้องนำข้าวเหนียวมาปั้นปั้น
แล้วก็ทาไข่ลงไปพลิกไปพลิกมาให้สุกเท่านั้นแหละครับ
หอมกลิ่นไข่ กินให้หายหนาวเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เอาเพื่อนครับเรามาผ่อนคลายกันบ้างมาพูดถึงเรื่องความไว้ใจที่มีต่อเพื่อน
เอาล่ะเพื่อนทุกท่าน จอนจะนำเพื่อนทำกิจกรรมครั้งนี้ก่อน
จอนหลับตาเพื่อนๆไปเอามือรองรับเชื่อใจเพื่อนแล้วก็ทิ้งตัวลงไป

บอกแล้วเอาหลังลงดันเอาหน้าลง
พ่อครับพ่อครับพวกเราเอาโพกับพายแอปเปิลมาฝากคุณพ่อครับ
หรือง่ายๆก็คือสับปะรดออร์แกนิกครับคุณพ่อครับ
เปลือกจะแข็งนิดหน่อยนะครับคุณพ่อเอามีดมาครับคุณพ่อพ่อปอกเปลือกเลยครับ
โอ้ปอกยากมากๆเลย

โอ้มันเน่าแล้วเนี่ยโอ้ยจะอ้วกเอาไปทิ้งไปทิ้ง
พ่อครับพ่อครับพวกผมอยากบอกว่า ไม่ใช่โพกับพายแอปเปิลหรอกครับพ่อ
มันคือทุเรียนครับพ่อครับ
โอ้ อาโอ้ยเหม็นเหม็นเอาออกไปฮ่าฮ่าฮ่า ลูกแกล้งพ่อสุดยอดจริงๆ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ